มีนักศึกษาสาวคนหนึ่งขับรถไปนะครับ
แน่นอนช่วงนี้มีฝนตกแล้วก็ถนนลื่น
เสียหลักนะตกเข้าไปป่าย่าริมทาง
ทำให้บาดเจ็บแล้วก็มีอาการชักเกร็งด้วยนะครับ
ตำรวจทางหลวงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถเก๋งพุ่งตกลงไปในป่าย่ามริมถนนสายเมืองเลยวังสะพุงนะครับ
ก่อนถึงด่านตรวจตำรวจทางหลวงสามร้อยเมตรครับ
ในรถเนี่ยไปพบนางสาวมีนาธรรมิยะอายุยี่สิบสองปี
เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เลย
สภาพเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าเธอมีอาการชักเกร็งด้วยนะครับ

กู้ภัยและกู้ชีพก็เข้าไปช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวออกจากรถส่งไปต่อที่โรงพยาบาลวังสะพุงนะครับ
ตำรวจบอกว่ามีการสอบถามนางสาวมีนาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็ขับรถกลับบ้านแล้วครับหลังเลิกเรียน
ระหว่างทางเนี่ยฝนตกตกหนักมากแล้วมันกลางคืนมันก็มืดด้วย
ขับมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถมันเสียหลักนะฮะพุ่งตกลงไปในป่าย่าข้างทาง
ก็บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็มีอาการชักเกร็ง
ตอนนั้นจากนั้นเองบอกว่าไม่รู้สึกตัวแล้วนะครับ
กระทั่งมีชาวบ้านผ่านไปผ่านมาเห็นก็เข้าไปช่วยแจ้งตำรวจทางหลวง
แจ้งกู้ภัยไปช่วยเหลือเบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากฝนตกถนนลื่นนะครับ
แล้วก็เธอเองก็ควบคุมรถไม่ได้ล่าสุดอาการก็ปลอดภัยแล้ว
แล้วก็คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะครับ